ถ้าย้อนกลับไปในช่วงรุ่งเช้าที่ผ่านมาครับ
รับอรุณรุ่งเลยครับคุณชมพู่คุณผู้ชม

รวมถึงมีควันลอยมาด้วยนะครับ
จากฝั่งเพื่อนบ้านของเราใกล้กัน
พูดถึงตรงนี้ปั๊บกาญจนบุรี

เหตุระทึกเมื่อตอนช่วงเช้าครับ

และสักพักหนึ่งมีเสียงเหมือนรัวยิงด้วย

มีกลุ่มควันลอยมาแบบนี้ครับ
ชาวบ้านตกใจเอ๊ะควันอะไรอะ

จุดต้นเสียงและจุดที่

ใกล้ๆกันเลยครับอยู่แถบ
ชายแดนไทยเมียนมาหรือว่าพม่านะครับ
เสียงปืนที่ดังต่อเนื่องเป็นชุด

บวกกับเสียงดังคล้ายกับระเบิดปุ้งปั้ง
ปุ้งปั้งดังอยู่แบบนี้ครับ

เมืองพญาตองซูประเทศเมียนมานะครับ

เจดีสามองค์ที่อำเภอสังขละบุรี

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงรุ่งเช้าที่ผ่านมา

บอกว่า ทหารเมียนมาเนี่ย

บุกโจมตีสถานีตำรวจ
พญาตองซูของเมียนมาครับ
หลังจากที่สิ้นเสียงปืนครับ

ควันลอยขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะครับ

ทหารเฉพาะกิจลาดย่าประจำจุดตรวจความมั่นคงถาวรบ้านน้ำเกิ๊กครับ
สั่งเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบแล้วก็เช็คข้อมูล
ล่าสุดครับคุณผู้ชมคุณชมพู่ครับ ทางด้านของเจ้าหน้าที่นะครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบผู้บังคับบัญชาลงไปบัญชาการด้วยตัวเอง
เขาบอกว่ากองกำลังไม่ทราบฝ่ายปะทะกันเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ
มีการสั่งให้ไปตรวจสอบดูชาวบ้านดูราศดรสิคนไทยเป็นอะไรหรือเปล่า
บาดเจ็บเดือดร้อนตรงไหนยังไงไหมสำรวจในเบื้องต้นครับ
ประเทศไทยในฝั่งของเรานั้นไม่มีคนไทยได้รับบาดเจ็บ
ไม่มีข้าวของเสียหายไม่มีใครเสียชีวิต ทีนี้การส่งสินค้าผ่านแดนเนี่ย
นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินทางได้ส่งสินค้าได้ตามปกติครับ
และบรรยากาศร้านรวงต่างๆในพื้นที่ก็ยังคงเปิดให้บริการ พูดง่ายๆครับ
เช้าที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ชาวบ้านยังคงใช้ชีวิตตามปกติ แล้ววันนี้วันหยุดด้วยไงฮะ
คนก็ไปเที่ยวกันเยอะนักท่องเที่ยวก็ยังคงไปท่องเที่ยวได้ตามปกตินะครับ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ